ประเด็นทางการเมืองขาดไม่ได้เลย
เพราะว่ายังมีประเด็นร้อนกันอย่างต่อเนื่องนะครับ
ค่ะแต่ว่าที่ดิฉันก้มหน้าก้มตาอยู่เนี่ย
เพราะว่ากำลังกดไลค์กดฟอลโล
ก่อนหน้านี้คุณจำได้ไหมคือมีคนถามแล้วแหละ
นายกไม่สมัครไอจีบ้างเหรอไม่สมัครเฟซบุ๊กเหรอทวิตเตอร์
นายกปฏิเสธ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยถือว่าเป็นความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญที่เกิดขึ้นเลยนะคะ

เฟซบุ๊กเอ่ยทวิตเตอร์เอ่ยไอจีเอ่ยรวมถึงเว็บไซต์
แล้วเมื่อวานนี้ค่ะก็มีการโพสต์โพสต์แรกลงด้วยนะคะ
คุณผู้ชมไปเริ่มกันที่ เฟซบุ๊ค กันก่อนละกัน
บอกแบบนี้เผื่อคุณผู้ชมจะหยิบโทรศัพท์มา
แล้วก็ไปกดไลค์กดฟอลโลกดติดตามกันนะคะ
แต่เรื่องนี้ก็ถูกฝ่ายการเมืองอื่นวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันนะคุณ
มีการหาเสียงทางโซเชียลอะไรหรือเปล่าอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ อย่าง เฟซบุ๊ก เนี่ยนะคะ ใช้ชื่อว่าประยุทธ์จันโอชาภาษาไทย
แล้วก็วงเล็บภาษาอังกฤษนะคะ
อันนี้เป็นยอดของเมื่อวานที่เราเข้าไปดู
แต่ว่ายอดล่าสุดเมื่อกี้ดิฉันเข้าไปดู
ยอดกดไลค์ในเฟซบุ๊กเนี่ยนะคะ สามหมื่นหนึ่งร้อยสี่สิบสอง คนแล้วนะ
ซึ่งเมื่อวานนี้นายกก็มีการโพสต์เป็นโพสต์แรกเลยค่ะ
หลังจากที่เปิดเฟซบุ๊กโพสต์ช่วงหนึ่งทุ่ม
บอกว่าสวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่รักทุกท่าน
จากการที่พวกเราส่วนใหญ่นิยมสื่อสารกันผ่าน เฟซบุ๊ก อยู่เป็นประจำ
ผมจึงถือโอกาสเปิดเฟซบุ๊คส่วนตัวของผม
เพื่อใช้เป็นอีกช่องทางในการสื่อสารแนวนโยบาย

รวมถึงเล่าสู่กันฟังถึงข้อมูลที่จะเป็นประโยชน์
และเป็นช่องทางที่ผมและพี่น้องประชาชนจะเข้าถึงกันได้ดียิ่งขึ้น
หากท่านมีข้อเสนอแนะต้องการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น
หรือต้องการให้ผมลงไปดูและแก้ไขปัญหา
สามารถเขียนเข้ามาเล่าสู่กันฟังได้
เพื่อที่ผมและทีมงานจะได้มีข้อมูลและดูแลช่วยเหลือได้โดยตรงครับ
นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีการเปิดเว็บไซต์ส่วนตัว
เขียนเป็นภาษาอังกฤษนะคะคุณผู้ชมก็
คือในเว็บไซต์เนี่ยรวบรวมเอาประวัติตั้งแต่เด็ก
จนถึงการเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็มีแนวทางการบริหารประเทศ
ลงเอาไว้ใน ในเว็บไซต์นะคะ

ใช้ชื่อเดียวกันเหมือนกันว่าประยุทธ์ Official
ใครจะไป follow เนี่ยเข้าไปได้เลยนะคะ
แต่คนกดไลค์ไป หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า คนกดกด follow เนี่ยค่ะ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า แล้วนะคะ
ซึ่งคนใกล้ชิดของนายกรัฐมนตรีบอกว่า
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการหาเสียงทางการเมืองนะ

อันนี้เอาไว้เป็นช่องทางในการเผยแพร่ข่าวสาร
แล้วก็คุยกับประชาชนเท่านั้นเอง
ทีนี้ค่ะในโลกโซเชียลมีการแชร์ภาพจาก เฟซบุ๊ก
ของคนผลิตเสื้อยี่ห้อหนึ่ง ระบุถึงสินค้าใหม่ล่าสุด
ว่าเทรนด์แฟชั่นสุดล้ำแห่งยุค
คงไม่ใช่คนอื่นคนไกล
เป็นอาแปะเจ้าของร้านนาฬิกาสุดหรูนั่นเอง

เปิดให้จองเสื้ออาแปะที่มีมูลค่ามหาศาล
ใครเห็นก็ต้องถามว่าไปรวยมาจากไหน
วันนี้ในราคา สามร้อยเก้าสิบ บาท

ที่ในโลกโซเชียลเขามีการแชร์กัน

ค่ะเพราะว่ารูปการ์ตูนเนี่ยแปะบนเสื้อนี้
มันคล้ายกับท่านรองประวิทย์ไง
ก็เป็นเรื่องราวในโลกโซเชียลนะคะ
ก่อนหน้านี้ใครที่จะพูดคุยกับนายกได้ก็ต้องไปที่เพจสายตรงไทยนิยมนะฮะ
แต่ตอนนี้ก็มีของท่านพลเอกประยุทธ์เองโดยตรงแล้ว
แต่ว่าหลายคนก็จับจ้องไปตรงที่สัญลักษณ์ที่เหมือนเป็นทงชาติ
แล้วก็เป็นเครื่องหมายถูกมีความหมายอะไรอย่างไรหรือเปล่านะครับ